ก็ส่งผลให้นางเงือกนั้นได้รับความเสียหายเป็นรูปปั้นนะ
ล่าสุดก็มีการจะทำกิจกรรมเป็นการเรียกขวัญกลับคืนมาด้วยนะครับ
ตอนนี้เส้นทางการจราจรบนถนนราชดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดสงขรา
ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนมหาวชิลาวุฒิไปจนถึงหาดสมิลา
สามารถที่จะใช้ได้ตามปกติแล้วนะครับ

หลังจากเจ้าหน้าที่ปิดเส้นทางนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง
เพื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานนะครับ
มีการคนร้ายรอบวางระเบิดบริเวณรูปปั้นหนังเงือกแล้วก็รูปปั้นหนูแมว
ซึ่งตั้งอยู่ห่างกันราวสักสามร้อยเมตรนะฮะ
จนทำให้รูปปั้นนางเงือกบริเวณส่วนหางขาด
รูปปั้นหนูกับแมวก็เสียหายเล็กน้อย
ขณะที่ประชาชนจำนวนมากก็พากันไปดูร่องรอยความเสียหายของนางเงือก
ต่างรู้สึกเศร้าใจเหลือเกินนะครับที่นางเงือกถูกทำลายจนเสียหาย
บางคนก็ไปก้มกราบก้มไหว้กันเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงครามเร่งซ่อมแซมรูปปั้นหนังเงือก
ใช้วิธีการเชื่อมต่อส่วนหางเข้าไปกับตัว
ว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันนี้นะครับ
โดยทางด้านของจังหวัดสงขราเองจะมีการจัดกิจกรรมรับขวัญนางเงือกด้วยนะ
รับขวัญทั้งรูปปั้นรับขวัญทั้งคนในพื้นที่
คือหลายคนเสียใจคือแบบทำไมต้องมาทำนางเงือกอะ
ค่ะ นะฮะส่วนที่อำเภอหาดใหญ่
ต้องการจะพาไปสักถามข้อมูลเกี่ยวข้องกับกลุ่มแนวร่วม
อาจจะเกี่ยวข้องกับการวางระเบิดเพื่อสร้างสถานการณ์ที่หาดสมิลา
จุด รวมทั้งลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ที่อำเภอบางกล่ำแล้วก็อำเภอควรเนียงด้วย
ซึ่งอดีตแนมร่วมรายนี้เคยเคลื่อนไหวในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขรามาก่อน
ซึ่งอาจจะทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุล่าสุดที่ไปลอบวางระเบิดที่สงขลาในครั้งนี้
โดยเหตุระวังระเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด จุดแรก
คือที่ตำบลบางเหรียงอำเภอควรเนียง
จุดนี้เสาไฟเสียหายไปสองต้น
อีกจุดคือที่ตำบลท่าช้างเขตรอยต่ออำเภอบางกล่ำกับอำเภอควรเนียง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บกู้วัตถุระเบิดได้ทัน
เบื้องต้นก็มั่นใจว่าทั้งสองเหตุการณ์นั้นเชื่อมโยงกันและน่าจะเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ